เริ่มต้นค่ะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้กันหน่อย
ขโมยขโจรนี่มีทุกวันนะคะแล้วก็รูปแบบการก่อเหตุก็แตกต่างกันออกไป
จะพาไปดูอันนี้เป็นคนร้ายค่ะเป็นวัยรุ่นเป็นชายพิการด้วยนะคะ
เข้าไปขโมยของในร้านประดับยนต์เนี่ยนะคะไปขโมยไอ้ไข่วัดเจดีรุ่นดังด้วยนะ
แล้วก็เอากล้องถ่ายรูปเข้าไปอีกสองตัวด้วยโอ้โหมูลค่านับแสนเลยนะคะ
ที่ขโมยไปได้เนี่ยแล้วกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้ชัดทีเดียวนะคะ
ตอนนี้ตำรวจรู้ตัวคนก่อเหตุแล้วด้วยเนี่ยค่ะเป็นจังหวะที่คนร้ายเนี่ยก่อเหตุ
เห็นไหมคะว่ามีชายคนหนึ่งในสภาพขาซ้ายพิการค่ะ
เดินเดินเดินอยู่ยังต้องใช้ไม้ค้ำยันเลย แล้วก็สวมไฟฉายแบบ
คาดศีรษะด้วยสวมถุงมือด้วยนะคะงัดร้านเข้าไปในร้านกิติประดับยนต์
คือตั้งอยู่ริมถนนเลี่ยงเมืองที่ตำบลโพเสด็จอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช
โอ้โหเข้าไปได้นี่นะไปรื้อค้นทรัพย์สินข้างในหมดเลย
ทีนี้เจ้าของร้านเขาไปเปิดกล้องวงจรปิดอีกตัวค่ะอันนี้เป็นกล้องที่อยู่ด้านในก็บันทึกภาพได้เหมือนกัน
คนคนเดียวกันเนี่ยค่ะคนร้ายเนี่ยสวมผ้ากันเปื้อนเดินเข้าไปหลังร้าน
พยายามนะจะไปเบิกประตูเข้าไปในร้าน มีจังหวะหนึ่งค่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวดูนะ
เขาเห็นกล้องวงจรปิดอะยกแขนขึ้นมาบังใบหน้าตัวเองเอาไว้อะค่ะ
แต่ทันไหมไม่ทันนะคะ เนี่ยค่ะ จับชัดเลยนะคะ เนี่ยฮะ เต็มเต็มเลย
หลังเกิดเหตุเจ้าของร้านไปแจ้งความกับตำรวจสภ.เมืองนครศรีธรรมราชเอาไว้แล้วนะคะ
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะเข้าไปตรวจสอบทีนี้พอไปดูจุดเกิดเหตุนี่
จังหวะเอาแขนบังนะคะเอาแขนบังหน้าแล้วตัวเองก็เดินกระเพลกกระเพลกด้วย
การเข้าไปก่อเหตุของเขาเนี่ยเขางัดบันเกล็ดหน้าต่างออกนะคะ
ประตูด้านหลังก็ถูกเปิดทิ้งเอาไว้ก็มีร่องรอยการลื้อค้น
หลังจากที่ตำรวจเนี่ยไปตรวจสอบแล้วทีนี้ไปเจอทรัพย์สินหายไปหลายรายการเลย
แล้วก็กล้องถ่ายรูปเนี่ยหายไปสองเครื่อง
มูลค่ากว่าแสนบาท นางวิรุณพรบุญรอดอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
เจ้าของร้านนะคะเขาบอกว่าหลังกลับจากทำบุญเทศกาล
บุญศาสตร์เดือนสิบก็เห็นเนี่ยร้านเนี่ยถูกคนร้ายเข้ามารื้อค้นไปแล้ว
ก่อนหน้านี้หนึ่งสัปดาห์นะคะเคยถูกงัดมาแล้วครั้งหนึ่ง
ก็ไปแจ้งความแล้วก็มีการไปติดตั้งกล้องวงจรปิดเพิ่ม
คือเขาบอกนะคะว่าเสียดายจริงที่คนร้ายเนี่ย
ขโมยเหรียญไอ้ไข่วัดเจดีไป เนี่ยค่ะเหรียญเนี้ย
เป็นเหรียญรุ่นแรกแรกค่ะรุ่นเดียวกับที่พิธีกรชื่อดัง
คุณกระแมพัชรศรีเบญจมาศเนี่ยมีไว้บูชา

ที่มีการจุดประทัดไปเมื่อเดือนประมาณพฤษภาคมที่ผ่านมา ครับ

เห็นโจรแล้วไม่คิดว่าคนที่แบบมีขาแบบนี้ค่ะ
เขาจะมาเป็นโจรคือไม่คิดว่า เขาจะมารักทรัพย์
คือบางครั้งมันก็ลำบากนะคะในการขโมย
แต่ก็เศรษฐกิจแบบนี้ด้วยโจรชุมมากค่ะช่วงนี้
ไอ้ไข่จะอยู่ในลิ้นชักลิ้นชักนี้เลยค่ะใช่ค่ะค่ะ
อยู่ในลิ้นชักนี้จะมีไอ้ไข่เด็กวัดเจดีแล้วก็หลวงปู่ทวด
แต่ว่าโจรโจรไม่เลือกเอาหลวงปู่ทวดไป
เลือกเอาไอ้ไข่เด็กวัดเจดีหรือว่าตาไข่ไปแทน
อย่างที่บอกไปว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วที่ถูกขโมยขึ้นมา
คาดว่าสองครั้งเป็นคนเดียวกัน
ครั้งแรกเนี่ยงัดร้านเข้ามาดูลาดลาวดูของมีค่าก่อน
ที่เก็บวัตถุมงคลก่อนแล้วก็ลงมาเกาะลงมือก่อเหตุอีกครั้ง

อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานตามคนร้ายมาดำเนินคดีค่ะ